รายการเวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบนาทีค่ะ มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่
เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะบ้านของสัตวแพทย์ที่สุวินทวงศ์
เป็นบ้านสองชั้นนะคะบ้านหลังนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งเป็นสัตวแพทย์ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มีลูกสาวสองคน
จากเหตุการณ์ไฟไหม้เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าไฟไหม้ค่อนข้างจะแบบลุกหลามรวดเร็วมาก
ครับแจ้งเจ้าหน้าที่กว่าจะมาถึงไฟมันก็ไปเร็วอะค่ะ
เพื่อนบ้านพยายามจะช่วยกันดับไฟแต่ไฟมันห่มลุกไหม้ค่อนข้างจะรวดเร็วมาก
ลูกสาวที่อยู่บนชั้นสอง สองคนเขานอนห้องเดียวกัน
เหมือนกับเป็นเตียงสองชั้นนอนกันคนละชั้น
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องคือกอดกันเหมือนกับหนีไปไหนไม่ได้อะ

อีกคนอายุสิบสามค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นี่อายุสี่สิบสี่เท่ากันทั้งคู่
คุณพ่อเนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยลูกนะคะ อืม
แต่ช่วยไม่ได้จริงตัวถูกไฟไหม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับจนคุณพ่อกับคุณแม่กระโดดลงมาจากชั้นสอง
ลงมาที่บ่อปลา แล้วเพื่อนบ้านก็นำส่งให้รถกู้ชีพกู้ภัยนะ
ส่งโรงพยาบาล คือจังหวะที่กระโดดลงมาแล้วเนี่ย ครับ
คือพ่อกับแม่เขาก็ยังพูดยังพูดคุยได้แต่ตกใจนะ
ก็บอกเลยช่วยลูกผมด้วยช่วยลูกผมด้วยพูดอยู่ประโยคเดียวแบบนี้
อืมช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยอยู่ชั้นสองเนี่ยค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะคุณแม่ก็เริ่มฟื้น
พูดคุยได้ประโยคแรกที่คุณแม่พูดก็คือถามถึงลูกสาวทั้งสองคน
ซึ่งลูกสาวทั้งสองคนเสียชีวิตไปแล้ว อ่า

ก็บอกแค่ว่าลูกสาวสองคนอยู่อีกโรงพยาบาลนึง อืม
เศร้ามากนะแต่วันนี้เศร้าหนักไปอีกคุณภาคภูมิ ครับ
คุณพ่อที่อาการสาหัสนะคะไฟไหม้ตามตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เสียชีวิตตามลูกสาวไปแล้ววันนี้ อ๋อ
หมายความว่าครอบครัวนี้เหลือแค่คุณแม่คนเดียวอะค่ะ
นี่เป็นจุดบ่อปลาที่คุณพ่อกระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้านนะ

คุณแม่ก็กระโดดลงมาเหมือนกันกระโดดลงมาทั้งคู่
แต่บาดเจ็บน้อยกว่าคุณพ่อครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะบ้านพักสองชั้น
หมู่บ้านซื่อตรงซอยสุวินทวงยี่สิบเก้ากรุงเทพ
บ้านพักก็ปลูกติดกับโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรง
ต่อเติมเป็นบ้านพักคนงานแต่ทั้งหมดอยู่ในรั้วเดียวกัน
บ้านหลังที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนะคะเสียหายเกือบทั้งหลัง
เหตุการณ์นี้นายสัตวแพทย์ชาติชัยโภคานิษฐ์
สัตวแพทย์หญิงกัญญวีสุจิพงศ์สองสามีภรรยา

เมื่อวานนี้ก็คือบาดเจ็บทั้งคู่นะคะ
ตัวคุณพ่อเนี่ยเจ็บหนักก็ส่งโรงพยาบาลเวชการุณรัฐ
ส่วนน้องมีนกับน้องมีมี่ นางสาวธารวีโภคานิตน้องมีน
เด็กหญิงนิชชานีโพคานิตน้องมีมี่
ลูกสาวทั้งสองคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

ช่วงเช้าวันนี้ค่ะเราส่งนักข่าวไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพน้องมีนและน้องมีมี่
สองพี่น้องที่เสียชีวิตในกองเพลิงมาชนะสูตรพลิกศพค่ะ
ก็ได้เจอกับญาติที่มาติดต่อเจ้าหน้าที่เรื่องศพของน้องมีนน้องมีมี่นะคะ
คือตามกำหนดจะต้องรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาช่วงบ่ายวันนี้
แต่คุณผู้ชมค่ะ ญาติบอกว่าไม่พร้อมจะรับศพ
ของน้องมีนและน้องมีมี่ไปประกอบพิธีทางศาสนา
เพราะว่าคุณพ่อก็คือนายสัตวแพทย์ชาติชัยโภคานิษฐ์
เมื่อวานนี้บอกว่าเจ็บหนักเจ็บสาหัส
วันนี้เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าค่ะ
เสียชีวิตตอนเช้าที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าสาหัสนะ
ไฟไหม้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายอะค่ะ
มีแผลที่หน้าที่แขนที่ขาที่ตัว
ส่วนแม่นะคะสัตวแพทย์หญิงกัญญวีเนี่ย
มีบาดแผลจากเพลิงไหม้ประมาณ สิบห้า
ตอนนี้ยังไม่สามารถให้การอะไรกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ

ถามถึงแต่ลูกอย่างเดียวนะคะเมื่อวานนี้
ญาติก็เลยทำเรื่องฝากศพไว้ที่สถาบันนิติเวชยี่สิบวัน
ศพของน้องมีนและน้องมีมี่นะคะฝากไว้ก่อน
ส่วนศพของนายสัตวแพทย์ชาติชัยผู้เป็นพ่อ
ก็ฝากไว้ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรก่อนเจ็ดวัน

ทางญาติก็ไปจุดทูบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประจำสถาบันนิติเวศแล้วก็เดินทางกลับ

เพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
สัตวแพทย์หญิงกัญญวี ก็ยังไม่ทราบข่าว

คือก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะฮะ
ที่ครอบครัวนี้ต้องเสียชีวิตไปสามคน
พ่อแล้วก็ลูกสาวสองคน
แต่คนที่จะต้องอยู่เพียงคนเดียวต่อไปเนี่ย
ก็คือสัตวแพทย์หญิงกัญวี

สามีแล้วก็ลูกสองคนเสียชีวิตหมดเลยจากเหตุเพลิงไหม้

แล้วบ้านพักที่เกิดเหตุที่ย่านสุวินทวงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
หมู่บ้านซื่อตรงซอยสุวินทวงยี่สิบเก้านะฮะ
บ้านพักสองชั้นของสัตวแพทย์ชาติชัย
และสัตวแพทย์หญิงกัญวีนะฮะ
ที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อเช้ามืดเมื่อวานนี้
ที่บ้านเนี่ยคุณหมอทั้งสองท่านเนี่ย
ก็เปิดเป็นโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรง

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับในพื้นที่บ้านนะครับ
เมื่อไปถึงก็พบว่าก็ยังมีเพื่อนบ้านนะครับ
ก็เดินทางมาดูที่เกิดเหตุนะครับ
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาเฝ้าดูแลบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เพื่อมาดูสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อย่างละเอียดนะครับ
ส่วนในส่วนที่เป็นโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรงจุดนี้ไม่ได้ถูกเพลิงไหม้
พบว่ามีสุนัขสิบตัวได้นะฮะสิบกว่าตัวที่อยู่ที่ภายในโรงพยาบาลสัตว์
ก็มีสุนัขบางส่วนที่สัตวแพทย์คนอื่นที่ทำงานก็ดูแลอยู่นะฮะ
บางส่วนก็มีเจ้าของสุนัขมารับกลับไปแล้ว
วันนี้เราพบว่ามีสัตวแพทย์สองคนแล้วก็คนงานพม่าอีกสองสามคนนะครับ
ที่มาทำงานอยู่ที่ด้านในนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะขอพูดคุยสอบถามรายละเอียดด้วย
แต่ทุกคนบอกว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่โศกเศร้าเสียใจมาก
แล้วยิ่งเศร้าใหญ่ยิ่งรับไม่ได้ใหญ่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่เมื่อเช้าทราบข่าวว่า
ต้องสูญเสียนายสัตวแพทย์ชาติชัยที่ถือว่าเป็นหัวหน้างานไปอีกคนหนึ่ง

ก็เลยขออนุญาตยังไม่สะดวกให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์อะไร
เราก็เคารพสิทธิ์ตรงนี้นะครับ

เราก็ได้พบว่ามีผู้ที่เคยนำสุนัขมารับบริการ

ก็เดินทางมาให้กำลังใจ
มาแสดงความเสียใจกับทางสัตวแพทย์
ทางเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ
มีอยู่คนหนึ่งที่นำสุนัขมาใช้บริการเป็นประจำนะครับ

บอกว่านายสัตวแพทย์ชาติชัย
แล้วก็สัตวแพทย์หญิงกัญวี

เป็นสัตวแพทย์ที่ให้บริการดูแลสุนัข
อย่างเอาใจใส่เป็นคนอัธยาศัยดี
ถึงขั้นที่คนที่เขาเคยพาหมามาหาคุณหมอที่นี่นะ
บอกว่าไม่รู้ว่าจากนี้ไปเนี่ย
จะหาหมอดีจะหาสัตวแพทย์ดี

หมอเนี่ย หมอเปี๊ยกอะนะ

แล้วก็กันเองนะ

ทันทีที่ทราบข่าวว่าคุณหมอเสีย

นึกไม่ถึงรู้แล้วว่าลูกเขาเสีย
รู้แต่เมื่อวานนี้แล้วจากข่าวอย่างไรนะ
แต่พอรู้ว่าหมอเปี๊ยกเสียเจ้าของเนี่ย

เขาก็นิ่งนะคือเขาก็เสียใจ เขาเจอหน้าผมผมก็รู้จักกันทั้งหมดมันก็รู้สึกเสียใจ

อกเขาอกเราอะ
หนักนะ

เหลือเหลือผู้หญิงคนเดียวเหลือแม่เขาเจ้าของ

ลูกค้าอีกหลายคนนะที่เขายังไม่ทราบ

ต้องมารับหมาเขา อาจจะทยอยมาเรื่อยๆ
เศร้ามากหดหูมาก
ขาดหมอดีเป็นคนหนึ่งของย่านเนี่ย พูดตรงๆเลยนะ
ว่าขาดหมอหมอสาธิตดีคนหนึ่งของย่านนี้เลย
ดูแลสัตว์เหมือนกับเราเลยเราไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่แพง เขาเป็นคนที่ รักสัตว์ด้วยนะ
หมอเนี่ยหมอเปี๊ยกเนี่ยรักสัตว์ด้วย
ดีมาก ดีมาก ทุกเนี่ย

เขาโอเคไงไม่มีปัญหาอะไร
ลูกก็น่ารักนะผู้หญิงบางคนก็น่ารัก

เคยคุยแต่ไม่บ่อยเพราะผมมาคุยกับหมอมากกว่า
ถ้าถามผมแล้วกังวลมากๆเอาละนี่เราทำยังไง
จะหาคนดีอย่างนี้ไหมโรงพยาบาลดีงี้ไหม

ผู้ที่เขาพาสุนัขมาหาคุณหมอเนี่ย
ยืนยันว่าคุณหมอสองท่านเนี่ยโอ้โหดีจริง

ช่วยดับไฟด้วยนะฮะอ่า
เมื่อวานนี้เราก็ได้สัมภาษณ์ไปนะครับ
วันนี้เขาให้ข้อมูลเรื่องของจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นต้นเพลิงของเหตุเพลิงไหม้

ที่ได้พูดคุยกับสัตวแพทย์ชาติชัย

สองสามีภรรยาขณะที่เกิดเหตุเลย
คำบอกเล่าของเพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วยดับไฟนะครับ
เราจำลองเป็นภาพเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิก
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นตำแหน่งของบ้านคร่าวให้ดูนะฮะ
บริเวณชั้นสองของบ้านหลังนี้
ห้องที่มีเหลี่ยมยื่นออกไปจากตัวบ้านเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เป็นห้องของน้องน้ำที่อยู่ชั้นสองนะฮะ
ถัดจากห้องเป็นห้องน้ำนะฮะที่อยู่ชั้นสองนะครับ
จากห้องน้ำไปทางฝั่งขวาจะเป็นตำแหน่งของห้องนอน
ห้องนอนตรงนี้คือห้องนอนของน้องมีนกับน้องมีมี่
ลูกสาวทั้งสองคนของคุณหมอชาติชัยกับคุณหมอกัญญวีนะครับ
ซึ่งจุดที่คาดว่าจะเป็นต้นเพลิงคือบริเวณทางขึ้นบันไดชั้นหนึ่ง
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ติดตั้งคัทเอาท์ของบ้านหลังนี้นะครับ
จากเพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วยดับไฟให้ข้อมูลว่าในช่วงเกิดเหตุ
มองเข้าไปภายในบ้านขณะนั้นสังเกตเห็นว่า
ตั้งแต่ช่วงบันไดจากจุดที่ติดตั้งคัทเอาท์มีเปลวไฟที่ห่มลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็พวยพุ่งขึ้นไปด้านบนชั้นสองของตัวบ้าน
ซึ่งนาทีนั้นตัวเขากับสัตวแพทย์ชาติชัย พยายามช่วยกันใช้ถังดับเพลิงดับไฟนะฮะ
แต่ดับยังไงไฟก็ไม่ดับ แล้วมันก็ลุกไหม้ขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ก็สอดคล้องกับเพื่อนบ้านคนอื่นนะครับที่บอกว่า แบบบ้านในหมู่บ้านแห่งเนี้ย
ส่วนใหญ่จุดที่ติดตั้งคัทเอาท์เขาจะติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้บันไดชั้นหนึ่ง
จะเหมือนกันทุกบ้านทุกหลังนะฮะแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแผงควบคุมไฟวงจรต่างๆเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตเข้าไปดูจุดติดตั้งคัทเอาท์ของบ้านหลังอื่นนะฮะ
ก็ทราบว่าจุดที่ติดตั้งคัทเอาท์ตามแบบบ้านของโครงการนี้อยู่ที่บริเวณทางขึ้นบันไดชั้นหนึ่งตามที่เห็นในภาพ
เราไม่ได้หมายความว่าอยู่แบบนี้จะถูกไม่ถูกเหมาะไม่เหมาะอะไรยังไงนะ
คืออยู่ตรงไหนมันก็เกิดเหตุช็อตเกิดเหตุไฟไหม้ได้ทั้งนั้นแหละ
เพียงแต่ว่ามันจะทำให้เกิดการลุกลามขึ้นไปชั้นสองเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่ตรงจุดนี้แล้วมันก็คงจะพุ่งขึ้นไปข้างบน

ใช่ข้างบนก็มีห้องนอนของลูกสาวทั้งสองคนพอดีนะครับ
จากนี้เพื่อนบ้านยังให้ข้อมูลว่าคำสุดท้ายที่ได้ยิน สัตวแพทย์ชาติชัยพูด
ก็คือประโยคที่พูดว่าลูกผมอยู่ข้างบนช่วยลูกผมด้วย
ซึ่งเพื่อนบ้านที่ไปช่วยดับไฟยังบอกว่าสัตวแพทย์ชาติชัยเนี่ยพูดแต่ประโยคนี้
พูดวนไปวนมาแล้วก็ร้องไห้นะฮะ
แสบปวดร้อนเพราะว่าบาดเจ็บสาหัสจากการถูกไฟคลอกผิวหนัง
คือผิวหนังเนี่ย ถูกไฟไหม้จนขาวไปทั้งตัว ในช่วงเวลานั้น
แต่ยังพยายามที่จะ จะไปช่วยลูกให้ได้ก็พูดแต่แบบลูกผมอยู่ข้างบนช่วยลูกผมด้วยช่วยลูกผมด้วย ช่วยลูก
แต่ว่าคือตรงผิวหนังตรงลำตัวเนี่ยขาวไปหมดทั้งตัวนั้นถูกไฟไหม้นะ
แต่หน้าเนี่ยดำคล้ำเลย คงจะเป็นจากพวกควันไฟ นะครับค่ะ ควัน อืม
เพื่อนบ้านก็บอกว่าตอนนั้นก็พยายามบอกให้คุณหมอชาติชัยเนี่ยออกไปจากบ้านก่อน
ออกจากพื้นที่ก่อนแต่คุณหมอก็ไม่ออกเพราะห่วงลูกสาว
จนสุดท้ายแล้วก็คือไฟมันก็มาจนอยู่ไม่ได้แล้วคุณหมอก็ กระโดดออกมานะ
ขณะที่สัตวแพทย์หญิงกัญวีภรรยาตอนที่เกิดเหตุก็อยู่ในอาการตกใจตลอดเวลา
ก็พูดเหมือนกับคุณหมอชาติชัยเลยคือบอกว่าช่วยลูกฉันด้วยช่วยลูกฉันด้วย
ซึ่งเพื่อนบ้านคนที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงทุกคนในตอนนี้นะครับเสียใจหมด
เสียใจที่ต้องเสียเพื่อนบ้านดีๆอย่างคุณหมอแล้วก็ลูกไปนะฮะ ยืนยันว่าบ้านนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีมาก
ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้ใครเลยแม้ว่าจะเปิดเป็นโรงพยาบาล รักษาสัตว์รักษาสุนัขอืม
แต่ว่าไม่เคยทำความวุ่นวายเดือดร้อนให้ใครเลยที่สำคัญก็คือสุนัขจรจัดแถวหมู่บ้านเนี่ย คุณหมอดูแลให้หมดเลย ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหากับเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน สุนัขจรจัดเนี่ยคุณหมอก็ไปจัดการให้
ส่วนเพื่อนนักเรียนนะคะ ของน้องมีนน้องมีมี่ พอรู้ข่าวนี้อย่างที่บอกอะค่ะว่า พอครูแจ้งข่าวให้เพื่อนๆในห้องเรียนรู้นะ
ร้องไห้กันทั้งห้องอะ เนี่ยแล้วก็โพสต์ข้อความกันในโลกโซเชียล
เพราะเกิดเหตุเมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมก่อนไปโรงเรียน
ลูกสาวคนโตของครอบครัวนี้ที่เสียชีวิตนะคะนางสาวธารวีโพคานิต
ถนนรามคำแหงย่านสะพานสูงนะคะ นักข่าวของเราไปเจอกับคุณครูที่ปรึกษาของน้องมีนค่ะ
ครูอิ๋วนางสาวนิสากรเดชาติวงศ์ณอยุธยา
ก็เป็นครูที่ปรึกษาแล้วก็ดูแลน้องมีนมาตลอดนะคะสอนวิชาคณิตศาสตร์
ครูอิ๋วบอกว่าพอรู้ข่าวช็อกเลยค่ะ
ไม่อยากเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงน้องมีนเป็นเด็กดี
เป็นเด็กครบเครื่องหน้าตาน่ารักนิสัยดีเรียนเก่งนะคะ
อิ๋วบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้องมีน
ส่วนตัวรู้สึกว่าน้องมีนเหมือนเป็นลูกสาวคนนึงอะค่ะ
เพราะว่าครูอิ๋วก็มีลูกสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน
สิ่งที่ครูอิ๋วทำได้ตอนนี้ก็คืออยากจะให้กำลังใจคุณแม่
อยากให้คุณแม่เข้มแข็งตั้งสติต่อสู้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ วันแรกที่เกิดเหตุตีห้าครูก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาล
แต่ว่าพอดีคุณแม่เขาหลับอยู่ค่ะก็กะจะไปให้กำลังใจแต่พอดีหลับอยู่ก็ ก็เลยถามข่าวข้อมูลคร่าวๆก่อนแล้วก็กลับมาก่อนนี้ ตอนนี้ก็อยากจะให้กำลังใจคุณแม่ ในฐานะตัวเองก็เป็นแม่ด้วยนะคะก็รู้ว่าทำใจยาก
แต่ว่าก็อยากให้คุณแม่แบบตั้งสติแล้วก็ ทำใจ ต่อสู้ต่อไป
ส่วนอดีตครูที่ปรึกษาอีกสองท่านนะคะ ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า

น้องมีนจะแบบช่วยเหลือแบ่งปันให้กับเพื่อนที่เดือดร้อนตลอด
ไม่เคยอิดออดไม่เคยบ่นนะคะช่วยเพื่อนทุกครั้งที่มีโอกาส
หลังจากนี้อยากจะให้น้องไปสบายโดยที่ไม่ต้องมีห่วงอีกค่ะ
น้องก็จะเป็นคนที่รักเพื่อนมากเพื่อนขาดเหลืออะไร
น้องก็จะยินดีให้โดยที่ไม่เคยทวงไม่เคยถามเอาอะไรกลับคืนมาเลยครับ
แล้วก็เพื่อนที่อยู่รอบตัวเขาทุกคนที่ผมได้ฟังนะครับ
คือเขาจะว่ามีนสามารถเป็นได้ทุกอย่างอย่างนี้
อย่างซันนี่เพื่อนสนิทเขาเวลาไม่มีตังค์สักบาทนึงถามเรื่องเงินเขาก็ให้โดยที่ไม่ไม่เคยคิดว่าจะเอาคืนครับ
ส่วนเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนของน้องมีนนะคะยังเสียใจค่ะ
เพราะน้องมีนเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก
มีความฝันอยากจะเป็นสัตวแพทย์เหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนของน้องมีนก็เลยบอกว่าทำใจไม่ได้จริง
อยากจะบอกกับน้องมีนว่าอยากให้เพื่อนไปสงบไปอยู่ในภพภูมิที่ดีค่ะ
เขาให้ความช่วยเหลือเพื่อนได้ดีมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะแบบทั้งการเรียนอะไรอย่างนี้
คือเขาเป็นคนที่เรียนเก่งมากเขาอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
ก็ทุกคนรักมีนมากค่ะ รักมาก
แล้วก็ขอบคุณและขอโทษที่
ให้ความช่วยเหลือขอโทษที่คอยไปแกล้งหยอกเล่นบ่อย
อยากให้มีนไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
ทุกคนในห้องทั้ง สี่สิบเก้า คนที่เหลือรักมีนค่ะ
ก็อยากบอกว่าเพื่อนทุกคนรักแล้วก็คิดถึงมีนมากค่ะ
แล้วก็หนูก็คิดว่าไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่า
ถ้าเกิดเปิดเทอมมาแล้วอะค่ะแล้วไม่เห็นเขาจะรู้สึกยังไงค่ะ
หลังจากเกิดเหตุสลดนี้นะคะทางคณะครูโรงเรียน
อุดมศึกษาน้อมเกล้าซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องมีนเรียนอยู่
ก็มีการหารือกันนะคะถึงแนวทางในการช่วยเหลือครอบครัวน้องมีน
อาจจะมีการดำเนินการในภายหลังคือต้องรอให้
คุณแม่น้องมีนมีความพร้อมทั้งเรื่องของสภาพร่างกายและสภาพจิตใจด้วยสำคัญมากนะคะ
น้องมีมี่นี่ก็เพิ่งสิบสามปี นะ มันก็ทำให้ มีแง่คิดอีกอย่างหนึ่งนะ
โดยเฉพาะน้องหนูนะ รักกันไว้เถอะนะ

เราก็ไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งจะเกิดอะไรกับเพื่อนเราบ้าง
เหมือนกรณีของน้องมีนน้องมีมี่ก็ต้องจากไปอย่างกระทันหัน